นี้เป็นหน้าทุเรียนอยู่นะคะแต่ว่าฝนตกอะค่ะ
เกษตรกรที่เขาปลูกทุเรียนเนี่ยเขาต้องระวังจะมีหนอนเจาะทุเรียนระบาด
ทีนี้เนี่ยมันกลายเป็นปัญหาเพราะว่ามีพ่อค้าขายทุเรียนที่จังหวัดระยอง
ไปซื้อทุเรียนจากเกษตรกรที่เขาเป็นเจ้าของสวน
ซื้อเนี่ยตันครึ่งนะสักห้าร้อยถึงหกร้อยลูกได้
จ่ายเงินไปหนึ่งแสนหกหมื่นบาท กลับมาปุ๊บ ลองแกะดูอ้าวมีหนอน โอ้โห
แกะดูแกะดูมีหนอนหมดเลยอะ ทั้งหมดเลยคือกินไม่ได้เลยขายไม่ได้เลย
กะมาขายต่อใช่ไหม เขาเป็นพ่อค้าขายใช่เป็นพ่อค้าขายร้านริมทางอะไรอย่างเงี้ย
เหมาสวนมาจากเกษตรกรที่สวน สุดท้ายก็พยายามติดต่อไปที่เจ้าของสวนนะ ครับ
ว่าขอเงินคืนได้ไหมโอ้โหเดือดร้อนหนักเลยเนี่ยเขาผ่าให้ดูก็เห็นหนอนอะ
มันขายไม่ได้ หนอนทุเรียนเนี่ยแสบฮะ คือหนอนทุเรียนมันก็มาจากผีเสื้อกลางคืน
ใช่เขาว่ากันว่าเหมือนกับมาจากมาเลเซียระบาดมาจากตรงนู้นนะ
แล้วก็มาระบาดในไทยด้วยนะ ใช่คือที่ไทยก็มีเยอะเนี่ย
เสื้อกลางคืนเนี่ยมันจะไปวางไข่อยู่ตรงร่องของเปลือกทุเรียนอะค่ะ
มันวางไข่แล้วพอฟักมาเป็นตัวหนอนมันจะชัยเปลือกทุเรียน
เปลือกแข็งเนี่ยหนอนทุเรียนมันชัยเปลือกลงไปแล้วนะ
แล้วไปกินเม็ดไปกินเนื้อกินข้างในอย่างนี้
แล้วระบาดมา สองสาม ปีแล้วนะคะ ระบาดหนักก็คือช่วงที่ฝนตกๆอะค่ะ ครับ
เกษตรกรต้องระวังแล้วพอผ่าออกมาแล้วมันมีหนอนอย่างนี้
คือมันขายไม่ได้ ชาวสวนทุเรียนเขารู้ดีแต่มันขึ้นอยู่กับว่า

แล้วคนซื้อเนี่ยเขาบอกว่าเขาไว้ใจไง
เขาก็ไม่ได้มีเอกสงค์เอกสารสัญญาอะไร
จ่ายเงินก็จ่ายหมดเลยแสนหกทีเดียว
แล้วไม่ได้ตรวจสอบไม่ได้ผ่าแกะดูด้วยค่ะ

นายจิตติพฤกษาชาติอายุห้าสิบเก้าปีนายนาวินรัตนสุธินันอายุหกสิบปี

เขามีแผงขายอยู่ที่ริมถนนบายพาสสาย สามสิบหก ระยองคอมเพล็กซ์
สี่แยกไฟแดงบ้านดอนอำเภอเมืองระยองค่ะ
เขาซื้อทุเรียนมาจากชาวสวนผลไม้ที่ตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่ายตันครึ่ง

มันมีหนอนเจาะทุเรียนเต็มไปหมดเลย
ก็เลยไปร้องเรียนกับเกษตรจังหวัดระยอง
ไปร้องเรียนกับสหกรจังหวัดระยองว่าช่วยคุยหน่อยสิ
เจรจาขอเงินคืนได้ไหม
คือเขาบอกว่าไม่ได้อยากจะขอเงินคืนทั้งหมดนะคะ
ครึ่งหนึ่งก็ยังดีส่วนหนึ่งก็ยังได้

เขาติดต่อไปแล้วเหมือนกับหลบหน้า
ไม่ยอมแบบติดต่อกลับเลยเนี่ยค่ะ
เนี่ยเพราะเขาก็เดือดร้อนอะแสนกว่าบาทเนี่ยค่ะเหมือนกับเจ้าของสวนปัดความรับผิดชอบโทรศัพท์ไปยังไม่รับเลยไปถึงสวนก็หนีหน้าด้วย ก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยหน่อยนะคะ
นายสุรสิงห์ภูลเพิ่มสุขสมบัติเกษตรกรจังหวัดระยอง
บอกว่าเบื้องต้นจะพาทั้งคู่ไปพบกับเจ้าของสวนนะคะ
ก็จะเป็นตัวแทนเป็นคนกลางไปเจรจา

ก็เลยแนะนำพ่อค้าแบบนี้ค่ะว่าควรมีหลักฐาน
เวลาซื้อทุเรียนอย่างนี้ค่ะควรมีหลักฐานไม่ว่าผลไม้อะไรก็ตามอะนะ
ซื้อเยอะแบบนี้มีสัญญาหน่อยดีไหมทำเป็น
ลายลักษณอักษรหน่อยดีไหมจ่ายเงินมัดจำส่วนหนึ่งไหม
ต้องจ่ายทั้งหมดทีเดียวคือมีขั้นตอนแล้วก็ตรวจสอบก่อนรับผลไม้ไป
แล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรระวังนะคะ
นอนเจาะทุเรียนหรือว่าหนอนใต้ระบาดช่วงฝนตกชุกค่ะ
เขามีหลายชื่อหนอนทุเรียนเนี่ยเป็นตัวสีน้ำตาลน้ำตาล
ไว้ใจกันไงแต่ตอนที่เก็บมาขายเนี่ยผมว่าเขารู้
ว่าลูกไหนดีไม่ดีมีหนอนเจาะไม่มีหนอนเจาะเนี่ย

ก็เดี๋ยวนี้ทุเรียนดีที่เขามาขายเขาจะมีบาร์โค้ดเลย

ตามคืนได้เลยแต่อันนี้ไว้ใจกันนะครับ